คือคือมีสองอย่างคือเล่นกับเลิก

ผมอยากไปสูงที่สุดเท่าที่ผมจะจะทำได้

ที่ผมมองว่าสำคัญเลยคือแรงกดดัน
พอส่งมาจากข้างบนเนี่ยแล้วลงมาข้างล่าง
เวลาที่ผิดพลาดหรืออะไรเนี่ย
ใครคุมสติไม่อยู่เนี่ยบอกเลยว่าไป

เพราะว่าพอพลาดครั้งหนึ่งเนี่ย
เสียงโหปั๊บเราก็อยู่ในหูแล้ว

เพราะว่าเหมือนเราไปยืนบนเวที

ในครูซิเบิลสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดคือสนุก

จะมีแรงกดดันมีเสียงโห่มีเสียงอะไร
เราต้องสนุกกับทุกอิริยาบถที่ที่เราได้รับจากผู้ชม

แล้วก็ พยายามแบบ
เพราะว่าเรามีประสบการณ์ครั้งแรกเนี่ย
เราเล่นกับเนียลโรเบอร์สันตอนปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เรา

แต่ครั้งที่สามเนี่ยเราพูดกับตัวเองเสมอว่า
เราจะสนุกกับเกมที่เราเล่น

เพราะเรากล้าเกินในบางสิ่ง

เพราะว่าจริงๆชื่อชั้นอะไรก็เป็นเป็นรองเขาอยู่แล้ว
แต่ว่าพยายามมีสติกับกับเกมให้มาก
บวกกับตอนนั้นอาจจะไม่มีคนดูคนดูด้วยหรือเปล่า

แล้วก็ก็พยายามเบียดอะแทบจะตามบ่อยครับมี

จริงๆผมได้แทงก่อนแทงไปแล้วยี่สิบกว่าแต้ม

คือตอนนั้นอะสมาธิหลุด

ก็คือคิดว่าเฮ้ยจะจะนำเก้าเจ็ดแล้วเว้ย

คือตรงนั้นเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยทำให้
ผมดูรอบชิงแชมป์โลกเนี่ยตั้งแต่ปี สองพัน

อย่างต่ำในตามประมาณเจ็ดถึงเจ็ดถึงสิบเกมผมจำไม่ได้
แล้วคือดูด้วยฟอร์มด้วยอะไรเนี่ย

แต่ว่ามันมีภาพภาพหนึ่งที่กล้องจับไปพอดี

แล้วก็ใช้คำนี้ในการแข่งขันบ่อย

เป็นคนที่แบบเป็นเป็นเลือดนักสู้อะซึ่ง

เพราะว่าผมมันไม่ได้เล่นสนุกเก่งมากหรอก

ถ้าคนดูหลายๆคนที่ที่ดูสนุกเป็น

ทำไมมันดูไม่ธรรมชาติวะ

แต่มันไม่มีทางที่จะสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว

ในทุกสถานการณ์ที่เขาเจอ

ซ้อมนี่ตอนนี้น่าจะสี่ถึงห้าสิบครั้งแล้ว
จริงคือจะลองตั้งใจทำแต่ไม่คิดว่ามันจะออกมาได้หรือเปล่า
แต่ว่าโชคดีว่าวันนั้นเนี่ยสมาธิดีมาก อยู่กับบนโต๊ะสำคัญมาก
คือถ้าเราอยู่กับบนโต๊ะได้เนี่ย มันก็ทำให้ สมาธิไม่พลาด
แต่วันนั้นสมาธิคือดีมากดีมากไม่ได้คำนึงถึงร้อยสี่สิบเจ็ดว่าต้องทำให้ได้นะอะไรเงี้ย
คือเราตั้งใจทำแหละแต่ว่า ก็ปล่อยไปตามตามธรรมชาติแล้วสมาธิดีเลยเลยเลยทำได้
คือตอนตอนเด็กเนี่ยประมาณสิบขวบที่บ้านทำสนุกเกอร์คลับไม่ได้แบบหรูหราอะไรมาก
เป็นพัดลมฮะโต๊ะสนุกเมื่อก่อนสมัยก่อนนะครับสักสิบเกือบยี่สิบปีที่แล้ว
ก็จะมีพวกพี่ตุ๊กพี่สำล้อมาเล่น
เราก็อยู่กับโต๊ะสนุกก็คอยเสิร์ฟน้ำตั้งลูก
ผมก็คลุกคลีอยู่กับโต๊ะครับจนเออต้องลองจับบ้างแล้ว

ลองเอาคิวมาแทงเล่นดูแทงไปแทงมาเออเริ่มชอบ

ปีที่แล้วอาต๋องน่าจะอยู่ สามสิบ กว่า
ก็ถ่ายทอดช่องช่องเจ็ดนะถ้าผมจำไม่ผิด
ผมก็เนี่ยเฮ้ยอยากเป็นแบบนั้นว่ะอยาก

ก็ลองจับลองลองซ้อมดูอะไรอย่างเงี้ยครับ

รู้สึกจากกีฬานักเรียน คัดคัดเขต
ที่ผมไปคัดเนี่ยแล้วผมได้รองแชมป์

ตอนนั้นก็น่าจะ อาจจะไม่ถึงหมื่น
แต่คือฐานะทางบ้านผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีที่จะพอจ่าย

เขาก็บอกว่ามาอยู่กับเขาไหม
ซ้อมฟรีแต่ผมต้องทำความสะอาดโต๊ะ
แล้วก็คอยดูแลพวกเหมือนเสิร์ฟอาหารเสิร์ฟอะไรอย่างเงี้ย
ตอนเขาอยู่ที่อ่อนนุชผมก็เฮ้ยเอาครับ
ก็ปรึกษาพ่อแม่ก็คือออกโรงเรียนเลยเรียนกศนเลย
ก็คือวัดเลยตอนนั้นก็คือวัดวัดดวงเลย
แล้วก็พี่หยิกก็สอนอบรมจนจนได้ไปเก็บตัวเยาวชนทีมชาติ
ก็หลังจากนั้นก็ได้อาตายมาสอนอีกก็พัฒนาไปเรื่อยๆ
แต่คือผม ผมเก็บปีแรกเนี่ยผมก็ไม่ดีนะ

แต่แค่ว่าสิ่งที่ดีกว่าคนอื่นคือสมมุติ
เขาให้ซ้อมเก้าโมงถึงสี่โมงเย็น
ผมนี่เก้าโมงสามทุ่ม ทำอย่างนี้ทุกวัน
คนอื่นอาจจะอาจจะมีเลิกก่อน
แต่ผมก็ยังอย่างนี้ทุกวันต่อให้แบบสู้เขาไม่ได้ก็ยังอย่างนี้ทุกวัน
จนผู้ใหญ่เขาก็ให้ให้ผมอีกปีนึง

เพราะว่าด้วยอันดับด้วยอะไรผลงานไม่มี
แต่เขาเห็นว่าสามทุ่มไอ้เด็กคนนี้สามทุ่มอีกแล้ว

จนผมก็พัฒนามาเรื่อยๆเรื่อยๆจนจนทุกวันเนี่ย
ในไทยผมก็ยังชอบอาตองนะครับ
เพราะว่าอาต๋องนี่ก็ผมอยู่กับเขาตั้งแต่ผมอายุสิบเจ็ดแล้ว
ตอนผมไปอังกฤษแรก ๆ ก็พูดไม่ได้

บ้านยากค่อนข้างอยู่ในฐานะที่ยากจนนะครับ
ก็มีเงินเดือนของสมาคมตอนนั้นนะ

ตื่นเต้นกดดันแล้วก็ฝีมือก็สู้โปรไม่ได้
ก็ร้องไห้ประมาณต้องมีสามเดือน

เพราะว่าไม่มีเงินที่มาดูแลครอบครัวอะไรเงี้ยได้

ก็อาต๋องก็ให้สมุดสวดมนต์มาแล้วก็สอน

ต้องฝึกพูดนะฝึกดู

ก็เลยมามาถึงทุกวันนี้ได้

ผมก็มองมองฟ้าเลยแล้วชี้อย่างนี้เลยว่า

ก็เจ็ดโมงถึงสี่โมงเย็น

ก็ซ้อมต่อประมาณสองทุ่มถึงห้าทุ่ม

เพราะว่าไม่ได้เก็บตัวไม่ได้อะไรเลย

นอนดึกแค่ไหนเหนื่อยแค่ไหนเจ็ดโมงต้องถึงโต๊ะ

ไม่มีใครคุมไม่มีโค้ชไม่มีอะไรคุม
ซ้อมซ้อมซ้อมซ้อมซ้อมจนจนผู้ใหญ่เห็น
ก็ส่งไปแข่งทุกรายการเลย

จนจนได้สิทธิ์กลับไปเล่นอาชีพ
ณวันนี้ต้องยอมรับว่าผู้เล่นพัฒนาขึ้นเยอะ

ด้วยเทคโนโลยีอะพี่หลาย ๆ อย่างมันมีสิ่งอำนวยความสะดวก
ที่เขาสามารถทำให้พัฒนาทีนี้เราก็ต้อง

เป้าหมายอะ ผมอยากไปชูถ้วยอาชีพสักครั้ง
จริงๆตอนเด็กเนี่ยฝันไว้ว่าอยากติด top สามสิบสอง

แต่คือเราเคยขึ้นไปแล้วตอนปี สองพันสิบเก้า ใช่ไหมฮะ

คืออยากไปไปชูถ้วยที่เป็นสะสมคะแนนโลก
คือมันมันยากแหละแต่ว่ามันก็เป็นไปได้
พอเราผมเชื่อในความอดทนและขยัน

แต่ไปแข่งแล้วผลงานไม่ไม่เป็นไปตามที่ที่เราหวังไว้อะ

ทุกอย่างดีแต่ทำไมไม่ได้

เราตั้งใจมากไปเราเราเชื่อมั่นในตัวเองแบบเกินไป

มั่นใจมากเกินก็ไม่ดีมั่นใจน้อยเกินก็ไม่ดี
แต่ตอนนั้นคือมั่นใจมากจนบางทีเนี่ย
เราเหมือนมองข้ามคู่ต่อสู้เขาไป
เรามั่นใจจนแบบเราเราใส่ทุกลูกอะเราลุยทุกลูกเราเราประมาทอะ
พอคู่ต่อสู้เขาแทงแทงแทงเรากดดันแล้ว
แล้วคือสามเดือนฟอร์มหายไปเลย
ความมั่นใจลดไปเลย จากที่ดีๆอยู่ลดไปเลย
ตรงนี้มันคือจุดสำคัญเลยที่ทำให้หลายคนอะท้อ
แต่ผมก็พยายามบอกกับตัวเองนะว่า
เราเราเล่นตรงนี้เพราะเราอยากประสบความสำเร็จ

เราทำสิ่งที่ดีที่สุดที่ที่นักกีฬาคนหนึ่งควรจะทำแล้ว
แต่คือเรื่องแพ้ชนะเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้
เราเราต้องอดทนให้ได้ครับเพราะว่าถ้าเราอดทนไม่ได้เนี่ย
มีสองทางคือเล่นกับเลิกเราจะเล่นแบบไหน
เราเราอยากเลิกไหมแต่ว่าผมไม่ได้อยากเลิก
ผมอยากไปสูงที่สุดเท่าที่ผมจะจะทำได้

มันสำคัญมากเพราะว่าในเวลาการเดินทางเนี่ย
จะมีผู้คนที่พูดว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก

เฮ้ยคุณออนคุณแย่คุณอะไรอย่างนี้

แล้วถือมันไว้เดินไปข้างหน้าเดินไปข้างหน้า
ผมก็ซ้อมซ้อมปกตินะก็หนักเหมือนเดิมปกติ
ทำทุกอย่างเหมือนเดิมหมดจนจนมันดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ
ก็ค่อยๆกลับมาอยู่ในเส้นทางเหมือนเดิม
ตอนนี้วงการสนุกเกอร์กำลังไปในทิศทางที่ดีนะครับ
เพราะว่ามีโต๊ะสนุกที่แบบลงทุนเป็นสิบ สิบล้านเนี่ยหลายที่เลย
ตอนนี้คือเปิดแล้วก็ห้ามสูบบุหรี่

คือเหมือนเป็นการยกระดับสนุกเกอร์คลับของบ้านเราเนี่ย

แต่ว่าถามว่าภาพจำในสมัยก่อน
มันก็เป็นเรื่องที่ลบยากเหมือนกัน
แต่อยู่ที่คนมองมากกว่าครับ
แต่ว่าวันนี้ผมเชื่อว่าพัฒนาไปในทางที่ดีแล้ว
อาจจะต้องให้เวลาสัก ห้า ปี สิบ ปีแล้วมันจะดีขึ้นเรื่อยๆ

แล้วถ้าวันหนึ่งมีนักกีฬาอาชีพโลก

มันอาจจะทำให้ภาพเหล่านี้หายไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆจ

อยากให้แก้ไขเรื่องของพรบการพนัน
เพราะว่าอยากให้ทุกคนมองสนุกเนี่ยเป็นสีขาว
เป็นเหมือนกีฬาทั่วไปที่ที่ที่เขามองกัน

ผมหรือพี่เอฟหรือว่าตองทุกคนก็หาเลี้ยงครอบครัว

ผมก็อยากฝากให้ผู้ใหญ่ช่วยช่วยเล็งเห็น